ปรายศนีย์ไทยได้รวบรวมตราปรายศนียากรเก่าแก่
แล้วก็หายากที่สุดตั้งแต่ปี สองพัน

ในนิทัศกาลเก้าพระราชปนิษฐาน

้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ดวงตราปริศนียกรหรือสแตม
ชุดที่ระลึกงานฉลองสิริราชสมบัติ

เป็นหนึ่งในเก้าชุดที่ได้รับการคัดเลือก

พระราชปนิษฐานสืบสารผ่านสแตมของพ่อ
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชปนิษฐานทั้งเก้าได้แก่

การรักษามรดกความเป็นไทย
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา

การนำเอาสแตมที่ออกในรัชสมัยของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ออกมา จัดเป็นหมวดหมู่
แล้วก็ ดูซิว่า
เข้ากับพระราชปนิษฐานของพระองค์ข้อไหน
แล้วเพื่อให้ประชาชนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ย
ได้นำเอาไปสืบสาร

ส่วนมุมนี้คือสแตมแผนที่ประเทศไทย

ทั่วทุกหนแห่งในแดนไทย
สแตมป์ดวงนี้ชื่อชุดฉลองราชนิติภาวะนะคะ

และหายากมากที่สุดอีกหนึ่งดวงค่ะ
โดยนักสะสมเล่าให้เราฟังนะคะว่า
ใช้เวลารวบรวมอยู่กว่า ยี่สิบ ปีค่ะ

คือสแตมในสมัยจอมพลปพิบูลสงคราม
ที่ประทับตราภูเก็ตโดยใช้พอพานขึ้นต้น

และคำที่ว่าปรายศนีย์ไทยสะกดด้วยสอเสือค่ะ
ความที่เป็นสแตมในหลวงมีพระบรมชายาลักษณ์อยู่
เราจะไม่ทำอะไรที่มิบังควร
ก็คือถ้าเกิดมีตราไปโดนพระพักษ์ท่าน
จนมองไม่เห็นเนี่ยผมก็จะไม่เก็บดวงนั้นนะครับ
ดวงนี้เป็นสแตมที่ทรงลงพระปรมาพิไทย
หลวงรัชกาลที่เก้าอายุเกือบหกสิบปี
ได้ทราบประวัติก็คือสมัยที่ท่านทรงเสด็จเยือนต่างประเทศ
ก็จะมีผู้ดูแลเป็นชาวต่างชาติ
อย่างเงี้ยครับสำหรับท่านก็พอหลังจากท่านเสด็จ
ก่อนท่านเสด็จกลับก็ได้พระราชทานไว้กับ ผู้ดูแล
ฝรั่งก็เก็บรักษาเอาไว้
ซึ่งผมเชื่อว่าจริงแล้วน่าจะมีหลายชิ้นในในความเข้าใจนะครับ
เพียงแต่ว่าระยะเวลาผ่านมาตอนนี้ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้าสิบห้า ปี

ก็เลยน่าจะเหลืออยู่จริง ๆ ไม่น่าจะเยอะ

ยังได้รับชมการแสดงหุ่นกระบอกเรื่องพระมหาชนก
โดยบ้านตุ๊กตุ๋นหุ่นกระบอกไทย
จัดแสดงถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ณ พิพิธภัณฑ์ตราปรายศนียกรสามเสนใน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน